นะคะ ค่ะ อืม จริงๆไม่ได้ออกงานแบบนานมากแล้วเนาะเป็นไงคะ ใช่
ก็ถ่ายละครเจ็ดวันนะคะก็ยังไม่ยังไม่มีโอกาสได้ไปออกงาน
ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างลูกชิงชิงอืม กับกระแส ต่างๆกับ กระแสต่าง ก็

คือเราเรากลัวว่าถ้าสมมติว่า

เราก็เลยเลือกที่จะถอยออกมา

เพราะว่าจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ

ที่วันนั้น เราเหมือนเราตอบผิด ว่าแบบ เขา บอกว่าไม่เคยเจอไม่ รู้จักเรา
เออเหมือนเราวันนั้นเราตอบว่าเราเคยเจอกับพี่เขาอะไร

ตรงนั้น มันมันเกิดอะไรขึ้นถึงไปตอบว่าเจอ กัน ค่ะ ก็ จยังไงคะ

แล้วก็เลยทำให้ตอบไปแบบนั้น

แล้วก็ขอโทษแฟนคลับของพี่เขาที่
ที่มันมีข่าวออกมาแล้ว แล้วทำให้ทุกคนไม่สบายใจ

แสดงว่าเราไม่เคย ไปเลยไม่เคย เจอเขา จริงๆ ไม่เคยตั้งใจไม่เคยเจอ

เราเห็นอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกไงบ้าง จ

เราถ้าเราเสพเยอะเราจะ ทำงานไม่ได้ อ่า อืมเหมือนเหมือน ได้ คุย กันไหมครับแล้วทางพี่เวียล่ะครับพี่เวียได้มีการ คุยกันบ้างไหมกับคำ กับเวียได้คุยไหมคะหลังจากนั้นไม่ได้
เบลล่าว่าสวยอะไรเงี้ยคนก็โยงไปอีก
เราไปแขวะไปกัดเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วย ความที่เราไม่ได้ตามไอจีเขาไงคะแต่ตอนแรกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเข้าไปทำไมอะไรอย่างนี้
ค่ะ อะอีกเรื่องหนึ่งของพี่นัทครับ
สรุปว่าเรากับพี่แนทความสัมพันธ์

จริงตกลงพี่นัทก็ไม่มาลาก่อนอะไรอย่างนี้
ไอ้ลาก่อนอันนี้หนูก็ไม่เห็นเหมือนกันแต่ว่าเพื่อนหนูว่าส่งมาให้อันที่อันที่พี่นัทไปตอบในเพจสักสักสักเพจหนึ่งว่ายังไม่เคยคอมเมนต์
คนก็มองว่าเราเทนัดไปอีกค่ะ

ก็ยัง ไม่ได้ คือช่วงตอนนี้ได้ยังคุยกับพี่เขาอยู่ไหมคะชิง
ก็ยังติดต่อกันค่ะ เอาจริงๆ

กับพี่นะตอนนี้คือสถานะยังไงคะยัง ก็คือพี่เขา
เป็นเพื่อนเอ้ยพี่เขาเป็นพี่ที่ที่หนูรู้สึกว่าเราสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องจ

คือไม่ได้อยากไม่ได้อยากใช้คำว่าไม่มีโอกาสพัฒนา
เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าถ้าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หนูไม่รู้ว่าในอนาคตหนูจะคิดยังไงกับเขาต่อ
แต่ที่ พี่เขาชัดเจนมากว่าเขาแบบว่า จีบเรา จีบเรา สาม ปีแล้ว เขา จีบเราอะค่ะก่อนหน้านี้
อันนี้หนูก็เพิ่งรู้พร้อมทุกคนเหมือนกัน ค่ะ เขาไม่อ๋อเหรอ เขาไม่เคยบอกเรา เลยที่ผ่าน มาเขาไม่เคยบอกเขาจีบเราเหรอคะ

จริงเราสนิทกับเขาคนเดียวไหมครับช่วงที่ผ่านมา

คนค่ะ แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับ
คือตอนนี้ได้ติดต่อหรืออะไรยังไงอืม
หรือว่าพร้อมที่จะมาเจอหน้าพี่นัทหรือเปล่าอะไรอย่างนี้คือยัง คุยได้เหมือนก็เจอ

จริงๆถ้าตอบแบบนี้คือพี่นัทก็หน้าแตกอีก เขาบอก

ค่ะก็ก็ ก็ แต่ถ้าพี่ เขาจะจีบเราโอเคไหมคะ
ถ้าพี่เขาจะจีบก็ก็ก็ต้องดูดูไป

จริงพี่เขาเป็นคนที่ดูแลทุกคนแบบ
ทุกคนเหมือนกันอยู่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า หนูก็ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ที่พี่เขาทำอะไรให้พิเศษ คือเขาอยู่กับเรา
เราก็เลยไม่ได้คิดว่าว่าเขาจีบเพราะเขาก็ไม่เคยพูดว่าเขาจีบ
แต่อย่างหลายคนมองว่าพี่การที่พี่เขาพาไปรู้จักกับเพื่อนผู้ชายในกลุ่มแสดงว่าต้องสนิทขั้นพิเศษถึงจะพา
แนะนำแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือหนูก็ก็สนิทกับพี่เขามากจริง
ค่ะ แต่ไม่ได้ใช้คำว่าแฟนถูกไหมครับสำหรับในความหมายของจริงๆตอนนี้
ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนค่ะกับสิ่งที่พี่เขาทำเพื่อเราอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมาเขาออกมาปกป้องเราช่วงที่เราแบบเงียบๆไปเนาะเรา
รู้สึก ไงบ้างคะจริง ค่ะ ก็รู้สึกดีเนาะที่ที่ก็ก็ยังมีคนปกป้องเรา
ยังมีคนที่เข้าใจเรารู้เขารู้ว่าแบบเออเราเป็นคนยังไงก็โอ
ค่ะ เหมือนพี่เขาไปเคลียร์กับพี่เวียให้เองด้วยไปขอโทษพี่เวียแทน
อันนี้คือเราฝากข้อความฝากขอโทษจากกับพี่เขาไปหรือว่ายังไงคะตอนนั้น
อันนี้ก็ได้ขอโทษผ่านไปค่ะผ่านผ่านไปแล้วแล้วก็
ก็พี่เวียก็บอกว่าถ้ามีโอกาสได้เจอพี่เบลล่าก็เดี๋ยวขอโทษอีกทีนึง
อืม อะ ย้อนกลับมาต้นคลิปใหม่กับอะกลับมาที่พี่เวีย เนาะ กับรูป
ต่างๆที่เราตั้งใจเนี่ยที่เราโพสต์เรามันจริงเราตั้งใจจะโยงไปถึงพี่เวียร์ไหมเพราะหลายคนสงสัยว่า มันเป็นเจตนา อืม
ลึกๆเราแหละแต่คนอื่นเขารู้ทันเราก่อนอะไรอย่างนี้ ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยคิดเลย
คือจริงถ้าถ้าคิดกับพี่เวียเกินพี่ก็คงไม่กล้าโพสต์ลงไปในไอจีค่ะ
จริงเราเป็นแฟนคลับเวียมาก่อนหน้านี้ใช่ ไหมครับอืมที่ เขาออกมา เออที่เขาออกมา แฉ
เออ เป็น แฟนคลับ มีคนออกมาแฉว่าเป็นแฟน คลับ
หนูก็ติดตามพี่เขาติดตามผลงานพี่เขามานานแล้วค่ะ
ในส่วนของ story ไอ จี ค่ะ หลายคนบอกว่าเหมือนเราอะ ก็รู้ว่ามันเป็นประเด็น แต่ว่าเราก็ไม่
เอาลงสัก ทีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้หรือว่าทำไมสาเหตุอะไรถึงไม่เอาลงคะลูก ทำไมอะ
คือจริงๆที่ไม่เอาลงหนูคิดว่า คือมันก็ คือยังไงอะ
คือเราก็ไม่ได้คิดว่ามันมันจะเป็น ประเด็นที่จะให้มันตั้งใจให้มันเกิดขึ้นอะไร เงี้ย ทั้งๆ ที่มันก็มีแบบกระแสออกมาเยอะนะนานแล้วนะที่แบบว่ามีเรื่องอย่างนี้ออกมา
คือหนูก็เอาจริงๆหนูลง story หนูลงมาสองปีแล้ว แล้วมันก็เรื่องมันเพิ่งมาเกิด
ก็เลย คิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นการแบบ จะต้องเข้าไปลบ
เพราะถ้าเราลบเราก็จะต้องรู้สึกว่าเราชอบพี่เขาในในแบบเชิงชู้สาวจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูไม่อยากร้อนตัวใช่ไหมคะก็เลยแบบไม่ลบเลย ก็ป
กติอะค่ะก็ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องจะ
ต้องลบ แสดงว่าเรายืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าไม่เคยคิดอะไรเกิน ไม่

ริง ๆ ค่ะ และอย่าง เวลาคนโยงรูปเรากับรูปพี่เขาว่ามันต้องมีแบบว่าความนัยยะเงี้ย ตรงนี้เรา คิดขนาดนั้นไหม มีนัยยะอะไรเงี้ย
จริงๆหนูก็เพิ่งรู้ว่าเขื่อนนะคะแปลว่าเวีย
หนูก็เพิ่งรู้แล้วหนูก็เพิ่งรู้ว่าดอกไม้ที่หนูลงไป
คือหนูไม่ได้คิดอะไรเลยจริงคือหนูลงรูปดอกไม้ก็คือลงรูปดอกไม้ปกติ
แต่หนูก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ความหมายของดอกไม้ดอกนั้นว่ามันคือดอกไม้ของการแอบชอบ
หนูก็เพิ่งรู้ตอนที่เขาโยง
กันอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ อย่าง เรื่องแสดงว่าเราก็ได้ตามอ่านในพันทิปที่เขาโยงกันไปโยงกันมาว่าเรา
เพื่อนส่งมาให้ค่ะเพื่อนเพื่อนจะส่งมาให้ในในเชิงที่ว่าถ้าเรายังพอรับตรงนี้ไหว
ก็คือจะส่งส่งมาแบบ มี limit ไม่ไม่ได้ส่งคอมเมนต์แ อืม
แรง จริง แสดงว่าเราได้อ่านแล้วเราอยากแก้อะไรบ้างว่าตรงไหนมันไม่จริงบ้าง จริง
จริงหนูว่าคนแต่ละคนถ้าเขาไม่รู้เขาก็เขาก็ไม่ผิดอะไรอะค่ะ
คือเราก็ไม่รู้อะไรเลย คือเราไม่รู้อะไรกับสิ่งที่โพสต์ออกมาต่างๆนานา ไม่รู้ความหมายอะไรเลยว่างั้น

คอมเมนต์ยกสวนสตรอเบอรี่ให้เรา เลยอะเยอะ มาก คือตอน นี้เหมือนแบบ มาทั้ง สวนเลย เออ โห มาเป็นไร่เลย มาเป็นไร่เลย ก็ก็รู้สึก

ห้ามใครคิดหรือไปห้ามใครคอมเมนต์หนูก็ทำไม่ได้
หนูก็รู้แค่ในส่วนของหนูว่าหนูทำอะไรอยู่แล้ว
แล้วหนูก็รู้สึกว่าคือคือเราไม่สามารถไปบังคับได้อะค่ะ
ณจุดนี้ที่แบบคนจะคอมเมนต์หรือคนจะโพสต์อะไรอย่างเงี้ย

เรา ได้เห็นไหมหลังจากนี้เราจะระมัดระวังในการแคปชั่นไหมเพราะว่าแคป
เราหลายคนสงสัยว่ามันมัน มีนัย ยะอะไรมันจังหวะ
มีคำ สื่อ ห ลายๆอันเลยอะไรเงี้ยลูก มันต้องระมัดระวังในการโพสต์รูปหรือในการคิดแคปชั่น ไหม เออ ก็ก็
จริงตอนแรกเรื่องกล้องเนี่ยคือหนูว่าฝากพี่เวียซื้อไปนานมากแล้วค่ะ
คือเราเห็นว่าพี่แกเล่นกล้องฟิล์มมานานแล้ว แล้วแกก็มีความรู้ในด้านนี้
เราก็เลยเลือกที่จะโอเคฝากพี่เวียซื้อกล้อง
หนูก็บอกเออเฮียหนูฝากซื้อนะ
แล้วสุดท้ายก็เหมือนพี่เวียเอามาให้ในช่วงวันเกิดหนูกับพี่นัทค่ะ
แกก็เหมือนเอามาให้เป็นของขวัญวันเกิดด้วย
เราทราบไหมว่านั้นเป็นของที่พี่เวียเขาใช้อยู่แล้วเขายกให้เรา
เขายกให้พี่นัทอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขายกให้พี่นัทสองตัว
อันนี้เรา เราทราบไหมคะหรือว่าเราเข้าใจว่าพี่เวียเขาซื้อมาให้ใหม่ ค่ะ
อันนี้ก็ก็คิดว่าคิดว่าเป็นของพี่เวียค่ะ
แต่ไม่ได้คุยกับพี่เขาโดยตรงใช่ไหมลูก ค่ะ

ต่อไปจะคุยร่วมงานกับพี่เวียได้ไหมครับ?
ได้ค่ะได้ได้ได้ จะมีโอกาส
ก็ต้องดูความความเหมาะสมแล้วก็โอกาส
เรากลัวไหมคะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปร่วมทริปกับเขาอีกแล้วเป็นประเด็นขึ้นมาอีก หนูว่า
จริงถ้าเราบริสุทธิ์ใจมันก็ไม่น่ามีอะไรนะคะ
อย่างพอมันเป็นข่าวอย่างเงี้ยเราใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นไหมคะ ไม่ค่
ก็ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะก็
ก็ยัง ไป ไปเที่ยวกับเพื่อนไป อะไร นี้ ไปไหนมา ไหนคน ทุกวันนี้ ไปไหนมาไหนคน
รู้จักเราขึ้นไหมเพิ่มขึ้นไหมคะมองเราอะไรอย่างงี้มี มีมีบ้าง ค่ะ อืมยอด follow ขึ้นเป็นแสนเลยนี่ค่ะ ค่ะ กระทบกับงานไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาสำหรับเรามีที่โยนโยงเป็นมือที่สาม

ก็โดนด่าไปด้วยอย่างเนี้ยเราพอทราบไหมครับ?
หนูว่าน้องเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
เพราะว่าจริงแล้วเรามีผลงานร่วมกัน

คนโยงไปพี่ต่อ โอ้โหรูปเก่ามากรูป
รูปแบบรูปนานมากแล้วค่ะ

ต่อ แล้วพอเป็นข่าวนี้มันมีผลกระทบกับงานละครของ เราไหมอืม
ในช่องบอกว่าเออเราจะเป็นนางเอกคนต่อไปเป้าหมาย
ไม่มีผลกระทบก็คืองานก็ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ

นอยไหมคะ เพราะว่ามันมีกระแสที่บอกว่าอ่าเราแจ้งเกิดได้ด้วยเพราะข่าวไม่ใช่เพราะละครของเรา ถามว่าน้อยไหมมัน
มันก็มันก็รู้สึกบ้างแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะจัดการกับตัวเองยังไง
จริงไม่รู้สึกแย่ใช่ไหมคนมองว่าดังเพราะข่าว

ไม่ค่ะ ไม่ วันนี้ สบายใจขึ้นไหมครับพอได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่ง
ก็สบายใจขึ้นก็พยายามมีสติให้มากขึ้นค่ะพยายามฟังมากขึ้น
เรามีอะไรจะฝากถึงคนที่คอมเมนต์ในแง่ลบไหมที่บอกว่าไม่ฟังเราเลยเอออาจจะเม้นหาอย่างเดียว
ไม่ค่ะหนูเข้าใจเขามากกว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนที่เขารัก
ซึ่งหนูว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรถ้าถ้าเขาจะปกป้องคนที่เขารักค่ะ

ผมที่นี้ก็ใช้ชีวิตปกตินะครับ